ส่วนเมื่อเช้าก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ

ไปชนกับหนุ่มอนาคตไกลที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มา
โอ้โหเหตุการณ์นี้เสียชีวิตคาที่เลยนะคะ

ไปตรวจสอบดูเจอกระบะเขียวคันหนึ่งจอดอยู่
แล้วก็มีมอเตอร์ไซคันที่โดนชนด้วยนะคะ
จุดตรงนี้อยู่ตรงสามแยกห้วยยางที่ถนนสุขุมวิท

พอไปถึงนี่เห็นมอเตอร์ไซคันนี้ใช่ไหมคะ

หมดสติจมกองเลือดอยู่บนถนน

เอาตัวส่งโรงพยาบาลแกลงแล้วนี่ค่ะ
ที่เบลออยู่นี่คือผู้เสียชีวิต

ชื่อว่านายนรงฤทธิอุปภาคค่ะ
เป็นคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซคันนี้มา
แล้วมีบาดแผลทั่วตัวเจ้าหน้าที่คาดว่า
น่าจะคอหักเสียชีวิตนะคะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบศพเบื้องต้นเนี่ยนะ
ทางครอบครัวของผู้ตายมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
ดูสิภาพนี้บีบใจเหลือเกินค่ะ
คุณพ่อตรงโผล่เข้าไปกอดร่าง
ไร้ลมหายใจของลูกชาย
แล้วเนี่ยแม่ก็ร้องห่มร้องไห้
เจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลแกลงนะคะ
ส่วนคนขับกระบะเป็นผู้หญิงค่ะ
อายุเยอะแล้วจะเจ็ดสิบปีแล้ว
ชื่อว่านางฉลวยเที่ยงชัดนะคะ

เธอเล่าให้ฟังค่ะว่าเธอขับรถออกจากซอย
จะตรงไปฝั่งตรงข้ามคือจะเลี้ยวขวา
ไม่เห็นจริงไม่เห็นมอเตอร์ไซค์
ก็เลยพุ่งชนท้ายมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาทางตรง
รถมอเตอร์ไซค์ก็เลยกระเด็นไปที่เกาะกลางถนน
คนขับกระบะเนี่ยบอกว่าขอโทษ
ครอบครัวผู้สูญเสียครอบครัวคนเจ็บด้วยนะคะ

พ่อเนี่ยเล่าให้ฟังพ่อของคนตายนะ
คุณพ่อสมพงศ์บอกว่าลูกชายน่ะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
แล้วหลานชายวัยเบนเจอร์เพศพอดีเลยค่ะ
นายพันธวิทย์อุปภาคอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วลูกชายวัยยี่สิบปีซ้อน
มุ่งหน้าจะไปตลาดแล้วมาเกิดเหตุตรงนี้
ตัวลูกชายที่ซ้อนท้ายเสียชีวิต
ส่วนหลานชายที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
แล้วนอกจากนั้นพ่อบอกว่าไม่คิดเลย
ว่าลูกที่เป็นเด็กอนาคตไกลต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเห็นนะว่ามอเตอร์ไซค์ขี่มาทางตรง
พอมาถึงทางแยกปรากฏว่ากระบะขับออกมาจากซอย
จังหวะนั้นจริงกระบะตัดหน้ามอเตอร์ไซค์นะ

ภาพที่เห็นมันก็เลยทำให้มอเตอร์ไซค์เหมือนกับกระเด็นไปกระแทกพื้นถนน

ตำรวจเนี่ยเชิญตัวคนขับกระบะไปสอบสวน
แล้วเดี๋ยวต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นคนเจ็บสาหัส